มีนาคมนะคะตรงกับวันสตรีสากลค่ะ
ล่าสุดทางด้านของสถานทูตอิสราเอลนะคะได้มีการจัดเสวนาพูดคุย
เกี่ยวกับบทบาทของสตรีในแวดวงนวัตกรรมและก็เทคโนโลยี
ตลอดจนแนวทางในการประสบความสำเร็จของสตรีในสังคมปัจจุบัน
วันนี้นะคะทางสถานทูตอิสราเอลร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จัดวงเสวนาเกี่ยวกับบทบาทของผู้หญิงที่ทำงานในแวดวงนวัตกรรมและเทคโนโลยี
โดยงานนี้นะคะมีนางออนนาซากิฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอลร่วมพูดคุย
พร้อมกับแขกพิเศษอีกสามท่าน
ได้แก่ ดอกเตอร์เกล ฉัตรดรงค์ รองอธิการบดีด้านการวางแผน
และกำหนดยุทธศาสตร์นวัตกรรมและพันธกิจสากลของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่กล่าวถึงตัวอย่างของผู้หญิงไทยที่ได้รับโอกาสความก้าวหน้าด้านแวดวงการศึกษา
ทางด้านคุณมณีรัตน์อนุโลมสมบัติประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี ประเทศไทย
ได้มีการยกผลการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบต่อผู้ประกอบการสตรีในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ซึ่งทำให้เสียรายได้แล้วก็เสียสุขภาพจิตจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับธุรกิจ
ขณะเดียวกันทำให้เกิดความกังวลแล้วก็กลัวล้มเหลวความล้มเหลว
จะกลายเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาธุรกิจ ตลอดจนการขาดความมั่นใจ ขาดแบบอย่างและการขาดเงินทุนสนับสนุน
ได้เล่าถึงประสบการณ์การทำงานด้านสื่อเทคโนโลยีที่แวดล้อมไปด้วยผู้ชายทำให้ต้องพิสูจน์ความสามารถจนได้มีธุรกิจของตัวเอง
นอกจากนี้ยังกล่าวถึงความสำคัญที่ผู้หญิงจะต้องใช้ชีวิตแบบจัดลำดับความสำคัญ ระหว่างการทำงานนอกบ้าน แล้วก็การดูแลครอบครัว ซึ่งเป็นเรื่องที่เรียนรู้แล้วก็ต้องใช้เวลา
ในการต่อสู้กับผู้ชายด้วยความสามารถเพื่อขยับมายืนอยู่แถวหน้า
ตั้งแต่การเรียนและการทำงาน
ก่อนที่จะสมัครแล้วก็ผ่านการคัดเลือกเข้าทำงาน

ทางด้านของอิสราเอลเป็นประเทศที่มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและก็นวัตกรรม ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลก
ขณะที่รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ
ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วอิสราเอลครองอันดับหนึ่งของประเทศที่ดีที่สุด
นอกจากนี้อิสราเอลยังมีผู้หญิงคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลเป็นนักวิทยาศาสตร์หญิงสาขาเคมี
ทั้งนี้มีไม่กี่ปัจจัยค่ะที่จะช่วยส่งเสริมให้สตรีได้เข้าร่วม
ถือว่ามีส่วนร่วมในแวดวงการทำงาน ได้แก่ตัวบุคคล ระดับบุคคล ระดับบริษัทกิจการต่างๆ
ที่สำคัญคือการยกระดับของรัฐบาล ผู้วางนโยบายและก็ผลักดันนโยบายต่างๆ เพื่อส่งเสริมสตรี Can participate. One thing uh, is a policy for

That they will receive uh, not only on the company level but as a government uh, policy. ทั้งนี้ท่านทูตนะคะได้กล่าวถึงความสำคัญของวันส
ตรีสากลค่ะว่าเป็นโอกาสที่ทั่วโลกจะได้ตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมทางเพศ
ที่ยังมีอยู่ในสังคม แล้วก็ความจำเป็นที่ผู้หญิงหรือว่าแม้กระทั่งผู้ชาย
จะต้องช่วยกันส่งเสริมและก็ผลักดันให้ผู้หญิงเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองว่ามีความสามารถเช่นเดียวกัน
สะท้อนให้เห็นว่าปัจจุบันทั้งโลกนี้ผู้หญิงผู้ชายมีสิทธิที่มันเท่าเทียมกันแล้ว ใช่ค่ะ